คือเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อว่าเขาเนี่ยโดนศัยศาสตร์

เพราะอะไรรู้ไหมผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาอาเจียนออกมา
คุณผู้ชมเป็นตะปูยาวแหลมค่ะ
ทีนี้ไทยรัฐทีวีก็ต้องตามเรื่องนี้ต่อ
เพราะว่าเจ้าตัวเขายืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
เขาไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้สร้างกระแสแล้วก็เป็นเรื่องจริง
มีตะปูด้ามใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าตอนที่กู้ภัยมาช่วยเขานะ
กู้ภัยยังเห็นเลยว่ามีเหมือนตะปูวิ่งตามแขน
วิ่งตามหัววิ่งตามศีรษะเขา

ตะปูที่มันอยู่ที่พงหญ้าตรงนี้ค่ะ

อันนี้คือเป็นเลือดไปตามทางเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาทิชชู่หยิบตะปูขึ้นมาดู
แล้วผู้ชายคนนี้ที่เขาบอกเขาอาเจียนออกมา

ก็คือนายอภินันขวัญพุทธอายุ ยี่สิบห้า ปี

ซึ่งคุณอภินันบอกว่าโอ้โหพอผมอาเจียนออกมาเนี่ยนะ
ผมเพลียมากเลยแล้วปวดเจ็บในท้องมากเลย
จุดที่เกิดเหตุก็คือตรงหน้าห้องพักคนงาน
ในซอยเก็บทรัพย์เจริญหนึ่งที่บางเสาทงสมุทรปราการนะคะ
ทีนี้ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หอพักนี้

ถามคนดูแลหอพัก เขาพยักหน้า
เขาบอกว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริง
ตอนที่เกิดเหตุในตัวผมเนี่ยนะหมายถึงเจ้าของคนดูแลหอพักเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผมยืนอยู่ที่โรงจอดรถด้านหน้าหอพัก
จังหวะนั้นเนี่ยทางนายอภินันที่พักอยู่ในหอเนี่ยนะ

แฟนสาวเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วย

เห็นนายอภินันเขาทำท่าเหมือนกับจะอาเจียนออกมา
เห็นนายอภินันวิ่งไปที่กำแพงข้างลานจอดรถ

ผมเห็นนะว่าเลือดออกมาแล้วก็มีตะปูสี่ตัวตามที่เป็นข่าว

ใช่แล้วมันก็งองอแบบนี้คุณผู้ชม
ผมยืนยันผมเห็นกับตาผมตกใจมากเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวผมไม่เชื่อเลย
ว่าไอ้เรื่องพวกศัยศาสตร์มนต์ดำโดนเสกของเข้าท้องเนี่ย

แต่พอผมมาเห็นกับตานี่ผมขนลุกเลยนี่เขาทำให้ดูค่ะ
ว่าเนี่ยเห็นนายอภินันมายืนอ้วกอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งนายอภินันเนี่ยนะเปิดห้องให้ผู้สื่อข่าวของเราไปนั่ง
แล้วก็เล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยค่ะ
คุณอภินันเขาบอกว่าเรื่องนี้นะพี่มันเป็นเรื่องจริง
ผมไม่ได้สร้างกระแสผมไม่ได้แบบว่าสร้างเรื่องมาเอง
แล้วต้องการจะเป็นข่าวต้องการจะดังเลย
เพราะว่ามันมีหลายคนเห็นเหตุการณ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผม
ทีนี้คุณอภินันเล่าย้อนไปด้วย
ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบห้า ไง เขาเข้า วัยเบญจเพสพอดี ถูกไหมคะ เขาเข้า มาสิ มาสิอย่า กลัว มาสิ
เขาเล่าย้อนไปตอนอายุสิบเจ็ดว่าเขาเคยเกิดอาการแบบนี้มาแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยก็อาเจียนออกมา แต่ตอนนั้นไม่มีตะปูนะ อาเจียนออกมาเป็นเลือดอย่างเดียว พ่อแม่ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอเอ็กซเรย์ดู ปรากฏว่า
ข้างในตัวเนี่ยมีตะปูคุณอยู่ในร่างกายอยู่ใต้ผิวหนังเนี่ย

เปิดเผยมาว่าครั้งที่แล้วเขาโดนแบบนี้

แล้วตอนนั้นเนี่ยนะไอ้ที่มีตะปูอยู่ในตัวเนี่ยไม่ได้มีอาการเจ็บปวดอะไรเลย
ก็พาไปหาร่างทรงค่ะให้ร่างทรงทำพิธีเป็นการถอนตะปูออกมา
แล้วเขายังจำได้เลยว่าพอทำพิธีเสร็จเนี่ยนะ
ตัวเขาก็อาเจียนเป็นตะปูเนี่ย

ตะปูมาอยู่ในกระโถนยี่สิบเจ็ดตัว
แล้วร่างทรงบอกด้วยนะว่าระวังนะ

เดี๋ยวเบนเจอร์เพศจะถูกทำของใส่อีกหรือไม่ก็ตายโหง

คือเขาอายุยี่สิบห้าที่เขาอาเจียนมาเป็นตะปู
คือตอนอายุยี่สิบห้านี่แหละฮะ ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยคิดไปถึงตอนที่หมอดูได้บอกไว้ตอนนั้นเลย
ก็เลยคิดว่าต้องโดนคุณสัยแน่เลย

ว่าจะไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่วัดแห่งหนึ่ง
เพื่อที่จะให้พระช่วยทำพิธีแล้วก็ถอนคุณสัยออกมานะ
นี่นักข่าวของเราก็นั่งคุยกับเขาเมื่อคืนนี้นะครับ
ก็อยากรู้ว่าเป็นเรื่องจริงอะไรหรือเปล่า
ท้าเลยบอกว่าพี่กู้ภัยยังเห็นเลย

คนดูแลหอก็ยังเห็นกับตาเลยผมไม่ได้โกหกพี่หรอก